คะก่อนหน้านี้เรามีเสียชัดสายเปย์ เป็นข่าวดังข่าวใหญ่นะคะ คราวนี้เนี่ยเรามีลุงเจ๊กหรือจะเรียกว่าเสียเจ๊กหรือ จะเรียกว่าเฮียเจ๊ก เขาเรียกหลายอย่างนะคะ ครับ อืม ครับ

รายล่าสุดเนี่ยค่ะลุงเจ๊กบอกว่าก็ไปรู้จักกัน
ผ่านทางโลกออนไลน์นี่แหละก็นัดเจอกัน
แต่พอมาเจอปุ๊บอ้าวไม่ตรงปกนี่แต่ไม่เป็นไร
รักไปแล้ว ก็รัก ก็แบบก็เออคบหาให้เงินให้ทองอะไรแบบเนี้ย
แต่ประเด็นคือเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ค่ะคนล่าสุดเนี่ยนะ
คุยเก่งไงถามนู่นถามนี่ขอดูมือถือหน่อย
แล้วรู้รหัสการโอนเงินโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง

ก็เยอะเป็นหลักแสนนะคะแต่ที่มันเยอะมากที่สุดก็คือด้วยความไว้ใจ
ลุงแกเนี่ยก็มอบอำนาจให้ผู้หญิงคนนี้ไปขายที่ดินให้
แล้วที่ดินมูลค่าเป็นสิบล้านนะคะเห็นไม่แน่ใจว่าถึงยี่สิบหรือเปล่านะ
ที่ดินมูลค่าประมาณนั้นเลยแต่ผู้หญิงคนนี้ไปขายแค่เจ็ดล้านห้า
แล้วไม่ให้เงินลุงเอาเงินไปเอง

เนี่ยเปิดบัญชีธนาคารให้ดูว่าเนี่ยโดนแบบแอบเนี่ยสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์

คุณลุงนรศักดิ์ศรีพิรุณทิพย์หรือลุงเจ๊กอายุหกสิบสามนะคะ
เป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

หอบเสือหอบพัดลม
หอบข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ขึ้นสพประโคนชัยไม่ได้ใช้เองค่ะอ่า
ไปให้แม่สาวคนนี้ที่ถูกดำเนินคดี
เป็นห่วงกลัวอยู่ที่โรงพักแล้วอยู่ไม่สบาย

ใช่เป็นห่วงเขาด้วยเขาโดนจับเขาอยู่ที่โรงพัก

นี่พัดลมนี่ยังใหม่เลยนี่ซื้อมาเลยมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะก็ไปเยี่ยมนางสาวชนกนัน
หรือนัดดาอายุยี่สิบเจ็ดน่ะนะคะครับ

คุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนคบกันสัปดาห์เดียว
นางสาวนัดดาขอหมื่นนึงบอกแม่ป่วย
จากนั้นขอยืมมาเรื่อย
ช่วงเดือนนึงเนี่ยนะโอนไปเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะ
โอนให้เพราะฝ่ายหญิงบอกว่าจะแต่งงานด้วย

นัดสู่ขอกันที่จังหวัดชัยนาธ
แต่ติดโควิดสิบเก้าก็เลยนัดกันที่สถานีขนส่งหมอชิดแทน
ผูกข้อไม้ข้อมือกันที่หมอชิดครับ
เจอหน้าครั้งแรกอ้าวไม่ตรงปก

ช่วงเดือนแรกสองแสนเนี่ยนี่คือยัง

ตรงปกแต่ไม่เป็นไรก็คุยกันแล้วอะ

ก็ทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือมั่นหมายกัน
ลุงให้ทองด้วยนะคะน้ำหนักสองบาทเป็นของมั่น

มาค่ะแล้วก็กลับมาที่บ้าน
อยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันสี่วัน

อยู่ด้วยกันสี่วันเนี่ยไม่ได้แตะแม้แต่ปลายเล็บนะคะ

ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราวไง

ก็แค่มั่นหมายผูกข้อไม้ข้อมือ
ก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะคะ

ก็บอกว่า
มีการโอนเงินไปหลายรอบ
ก็ไปดูว่า๑๙๓๐มิถุนายนที่ผ่านมา
ไปเช็คดูทำไมเงินโอนไปตั้งหลายครั้ง

คือเพิ่งมารู้เมื่อวันที่ห้าสิงหาคม

คือตัวฝ่ายหญิง ลุงแกมีตังค์มากเลยนะเนี่ย

เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอะ

ความดำเนินคดีเธอ แล้วก็บอกว่าที่ดินน่ะเก้าไร่ ก็ขายอุ้ยสิบหกล้านใช่ไหมคะสิบหกล้าน
กับยี่สิบอะเนาะก็จะมาสร้างครอบครัวกัน

คือตอนตอนที่ลุงรู้ข่าวว่าถูกฝ่ายหญิงเนี่ย
ตอนมาอยู่ด้วยสี่วันเนี่ยแอบโอนเงินไปเนี่ย

โอ้โหเนี่ยทำไมต้องมาแจ้งความ

ก็ไปขายที่ดินได้เงินมามาสร้างครอบครัวด้วยกันดีกว่า

ลุงก็ยอมนะคะคือเซ็นแบบใบมอบอำนาจให้เลยนะคะ

ให้ไปขายเองด้วยนะไว้ใจมากนะคะ

สุดท้ายรู้มาว่าที่ดินของลุงเนี่ยที่น่าจะขายได้สิบหกล้าน

อืมแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง
ลุงก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้แล้วมันเกินไปแล้ว
ก็เลยตัดใจแจ้งความจับ

คือลุงบอกว่าคนก็ถามลุงเยอะเนอะ
แล้วก็โสดด้วยอะครับลุงบอกว่าก็อยากให้มองลุงแบบนี้
คือลุงทำแต่งานไงสมัยเป็นนุ่มทำงานอย่างเดียวเลย
ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินพอแก่ปุ๊บทรัพย์สินก็เยอะแล้ว ครับ
อยากมีลูก แม่ของลูกก็ต้องอายุไม่เกินสามสิบ อืม
ถึงจะมีลูกแบบสบายหน่อยเนอะคนอายุเยอะก็มีลูกยากอะไรแบบนี้
แต่ดูแล้วก็ไม่น่าหาไม่น่าหาเมียยากนะลุงก็พร้อมอะใช่ไหม
โดนหลอกโดนหลอกหลายครั้งมากค่ะหลายคนด้วยนะคะหลายคน
คนแรกเป็นสาวจังหวัดกำแพงเพชรจะแต่งงานด้วยนะคะ
โอนไปแสนนึงอ้าวเขาเบี้ยวงานแต่ง อ่าแสนหนึ่ง
สาวคนที่สองเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการอายุยี่สิบสาม
โอนเงินให้แสนห้าไปช่วยแม่ของฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงบอกว่าแม่เป็นมะเร็งครับโอนปุ๊บเงียบปั๊บ
โอนเสร็จหายวาบเลยค่ะ อ้าวแสนห้า
คนที่สามก็โอนไปอีกแสนนึงไม่รวมกับที่มามาไปไปแวะมาที่บ้านอะนะคะ
ครับ รวมรวมแล้วโอนให้หญิงสาวแต่ละรายนะคะ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทอืมไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนโอ้โห
คนละแสนสิบห้าคนก็ล้านห้าแล้วอะค่ะ โอ้โห
และทั้งหมดทั้งสิบห้าคนไม่เคยได้แตะเนื้อต้องตัวพวกเธอเลยนะคะ
ลุงบอกให้เกียรติ อืม ให้เกียรติค่ะต้องแต่งงานก่อน โอ้ยก็
นักข่าวก็ถามลุงด้วยความเป็นห่วงเอาจริงว่าคุณลุง
โดนหลอกมาเยอะขนาดเนี้ยยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่อยากจะมีเมียอีกเหรอ
ยังอยากจะมีใช่ไหม ลุงบอกว่าก็ยังอยากอยากจะเปิดรับสมัคร ครับ
แต่ต้องมาด้วยความจริงใจพร้อมจะรักกันไปตลอดชีวิต ครับ
เพราะต่อไปนี้ลุงจะไม่โอนเงินให้ใครอีกแล้ว นักข่าวก็ถามว่าอ้าว
ทำไมอะลุงไม่ยอมโอนให้แล้วเหรอเข็ดแล้วใช่ไหมครับลุงบอกแล้วจะโอนยังไง
เหลืออยู่สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์
พิสูจน์รักแท้คุณเขียนมาสอน อันนี้ต้องพิสูจน์รักแท้กันเลย ค่ะ
ก็แสดงว่าคือลุงก็เป็นคนใจดีมากนะขนาดแจ้งความจับเนี่ยคนล่าสุดเนี่ย
ยังหอบอะไรพัดลงพัดลมอะไรไปช่วยเขาเลย เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ก่อนเนี่ย
ยังหอบข้าวหอบของมาดูแลอยู่ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ กลัวเขาอยู่ไม่สบาย
ตกลงเนี่ยหลังจากถูกแจ้งความดำเนินคดีจริงนะฮะหญิงสาวคนนี้ยอมคืนเงินให้กับลุงเจ๊กแล้วนะครับ
สองล้านแปดแสนบาทอันนี้เป็นเงินที่แอบโอนไป ตอนที่มาอยู่ด้วยสี่วัน ค่ะ
แต่เงินที่ว่าหลอกเอาที่ดินเขาไปขายเนี่ยแล้วได้เงินไปเจ็ดล้านห้า
ยังอยู่ระหว่างการเจรจากันยังไม่ได้คืน ที่น่าเสียดายกว่าก็คือมูลค่าของที่ดินเนี่ยมันแพงกว่านี้เยอะ
มันแพงกว่านั้น ใช่ค่ะคือลุงบอกว่าจริงๆแล้วสิบกว่าไร่เนี่ย แต่เธอไปขายแค่เจ็ดล้านห้า
เขาขายกันไล่ตั้งสองล้านได้นะ คือลุงบอกว่าเจ็บช้ำน้ำใจมากนะ
คือไม่เคยเจอสาวจริงใจแม้แต่คนเดียวมีแต่หลอกเอาเงินแล้วหนีไป
นี่หลังจากเป็นข่าวนะเชื่อไหมลุงบอกมีผู้หญิงโทรศัพท์มาหาเยอะแยะไปหมด
มาขอร่วมชีวิตอยู่ด้วยอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะแต่ลุงเจ๊กบอกตอนนี้ลุงปลงแล้วนะลุงปลงแล้ว
ทีนี้ก็มันก็ถามไปถามมาก็ว่าโอ้ก็เอาวันเดือนปีทีนี้มันไปเข้าแอปเท่านั้นเอง
เหลือให้ติดสองร้อยสี่สิบบาท
แล้วต่อมาก็ขายที่ว่าจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน

ไม่รู้ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าลุงได้เงินคืนมาสองล้านแปด

ลุงเจ๊กเนี่ยแกรวยที่ดินครับนะอย่างบ้านของลุงเจ๊กแกนะ
เนื้อที่เนี่ยเก้าไร่กับหนึ่งงานเศษอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ
โอ้โหแล้วก็มีลักษณะปลูกเป็นตึกแถวสามคูหาด้วย
มีสวนอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อนบ้านของลุงเจ๊กบอกว่าลุงเป็นคนเปิดเผย
คบหาผู้หญิงคนไหนก็จะมาเล่าให้กับชาวบ้านฟังอยู่นะ
ก็มีผู้หญิงมาหาเยอะบางคนก็มาแป๊บเดียว

ลุงเป็นคนมีเงินมีที่ดินติดถนนเกือบสิบไร่
ล่าสุดเพิ่งแบ่งขายไปสองงานเมื่อปีที่แล้ว
แค่สองงานเนี่ยขายได้ล้านกว่าบาท

ความจริงต้องสิบกว่าล้านไปขายแค่เจ็ดล้าน

แล้วที่ดินติดถนนใหญ่ทั้งนั้นชาวบ้านบอกขายง่ายด้วย
นี่ฮะคือแต่หลายคนเขาบอกเขาเห็นข่าวของลุงแกก็สงสาร

คือแกก็อยากจะมีครอบครัวสุดท้ายเนี่ยโดนหลอกทุกที

คุณลุงก็ไปส่องผู้หญิง สาวเซ็กซี่อยู่เยอะ

ก็คือเป็นสไตล์ของแต่ละคนในการใช้ชีวิตได้

บอกว่าเห็นใจก็เห็นใจสงสารก็ด้วยแหละ

ตอนสมัยหนุ่มแกคงทำแต่งงานอย่างเดียวไง
ไม่มีแฟนใหม่อะไรเก็บเงินเก็บทองอะไรอย่างนี้

ต้องระมัดระวังหน่อยอย่าไปเชื่อใจใครง่ายนะฮะเอาอีกสักครู่